ชัดเจนแล้วว่าวันโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ
จะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
ประธานรัฐสภานะครับวันนี้นัดวิบสามฝ่ายนะครับ
หารือนะครับเพื่อจะเลือกนะครับ
นายกรัฐมนตรี ยี่สิบสอง สิงหาคม
ในวันมุธมัธนอมธานะครับนัดประชุมตัวแทนวิบวุฒิสภา
ตัวแทนพักการเมืองหารือแนวทางการประชุมร่วมรัฐสภา
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
ซึ่งมีวาระพิจารณานะครับ
มีวาระการพิจารณา
จัดสรรเวลาในการประชุมสองเรื่อง
คือยัตติด่วนด้วยวาจา
ขอให้รัฐสภามีมติทบทวนการพิจารณามติ
เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคม

ให้รัฐสภาเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น

ที่นายรังสิมันโรมสสพักเก้าไกลเสนอ
และวาระพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล

ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย

ของสภานั้นสรุปว่า
จะเปิดให้มีการอภิปรายครับผู้ที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
โดยกำหนดเวลาไม่เกินห้าชั่วโมงแบ่งเป็นฝั่งสสประมาณสามชั่วโมง
และสวประมาณไม่เกินสองชั่วโมง
และจะให้ลงมติไม่เกินนะครับเริ่มนะเริ่ม
เริ่มนั่นก็คือ สิบห้านาฬิกาและคาดว่า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีน่าจะเสร็จสิ้น
ส่วนกรณีผู้ถูกเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีต้องมาแสดงวิสัยทัศน์หรือไม่นั้น
รัฐธรรมนูลไม่ได้กำหนดไว้ว่าให้ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์
รวมทั้ง ข้อบังคับก็ไม่ได้ กำหนดไว้ จึงไม่ จำเป็นต้อง มาแสดง วิสัยทัศน์จนกระทั่งเป็นบริษัท อสังหาริมทรัพย์ ชั้นนำ เป็นที่ ยอมรับของ
แต่คุณผู้ชมครับห่วงเวลาที่ถูกกำหนดให้โหวตนั้น
คุณผู้ชมต้องเปิดไทยรัฐทีวีตลอดทั้งวันนะ ยี่สิบสอง
สิงหาคมตื่นมาปั๊บเปิดไทยรัฐทีวีทิ้งเอาไว้
แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับที่สำคัญที่สุดนะฮะถ้าสมมุติว่าอยากจะดูผลโหวตนายกรัฐมนตรี
ที่ชัดเจนต้องดูข่าวเย็นไทยรัฐครับยี่สิบสองสิงหาคมครับ
เราก็เกาะติดไปพร้อมกันเลยนะคะ
เพราะช่วงเวลาตรงกับข่าวเย็นไทยรัฐ
แล้วก็เราก็จะเกาะติดกันมาสำหรับบรรยากาศตลอดทั้งวันเลย
เพราะว่าอย่างที่บอกช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงของการอภิปราย
ผู้ที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี